มีซิงเกิ้ลใหม่ในรอบสี่ปี

เจ้าตัวเตรียมจะนำเพลงใหม่นี่แหละ
ระเบิดความสนุกที่ยุโรปค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยจะไปทุกปีเลย

บินไประเบิดความสนุกความมันนะ

เดินทางฮอดยุโรปเรียบร้อยแล้ว
การไปทัวร์คอนเสิร์ตของพี่พีในครั้งนี้นะคะ
นอกจากจะนำซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่า

ก็พี่พีค่ะยังนำความเป็นไทยนะ
คือการแสดงโขนค่ะไปโชว์ด้วย
เรียกว่าผสมผสานการแสดงได้ลงตัวมากเลย
ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยของแฟนเพลงมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าพี่พีเนี่ยปล่อยนะพลังทั้งร้องทั้งดีดกีต้า
เสิร์งโชว์แบบสุดพลังจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนิดนึงละกัน
ว่าสมกับความตั้งใจนะเดินทางไปครั้งนี้มากๆเต็มที่สุดๆเลยต้อง
คือที่ต้องการบรรเทาความคิดถึงบ้าน
เป็นกำลังใจให้นะคะในการต่อสู้ของพี่น้องชาวภาคอีสานเนาะ
เพราะว่าไปทำงานอยู่ต่างแดนกันเยอะเลยนะคะ
เห็นพี่พีเสนอแล้วมันก็คิดถึงบ้านรู้สึกอบอุ่นใจดีอะไรแบบนี้